ต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันถ้าพูดถึงเจ้าแมวที่โด่งดังแล้วก็หลายคนน่าจะรู้จักในประเทศไทยของเราต้องพากันไปที่จังหวัดอ่างทองเลยครับไปเจอกับเจ้าโทนแมวของเจ้าแม่มันบอกว่ามันมันจะให้โชคอะไรจะมาให้โชคกันอีกแล้วแล้ววิธีการในการให้โชคของเจ้าโทนไม่เหมือนเดิมมีวิธีการใหม่ไปดูกันครับ
ดูดิเอาหางปาดไปปาดมา
นี่นั่นแน่มาดู

ไม่รู้แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อว่ามันมาให้โชคด้วยวิธีการใหม่
โอ้โหดูสิครับมีทั้งเอาไปวางไว้ให้
โทนบอกง่วง โทนอยากนอน

ดูนิ่งใหญ่เลย
นี่ครับคือแมวแมวเด่นแมวดังประจำ
วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองครับ
เอาหางสะบัดไปสะบัดมาแบบนี้
นี่คือวิธีการใหม่ที่ชาวบ้านเขาทำกัน
ก็คือม้วนตัวเลขนั่นแหละอารมณ์เป็นสลากอะนะใส่เอาไว้
แล้วให้เจ้าโทนไปสะบัดดูหรือไปเลือกดูว่าจะเป็นเลขอะไร
แล้วก็หยิบมาแล้วก็เปิดดูข้างในก็เขียนเป็นตัวเลขเอาไว้
เอ้าก็เป็นเรื่องของวิจารณญาณของแต่ละคน
ดูแล้วก็ยังไงซะแล้วแต่มันจริง
แล้วแต่เจ้าโทนจริงมันจะเรียกเลขไหนนะ
เจ้าโทนต้องปะทะกับอะไรนะตัวบึ้งเหรอใช่ไหม
ลองนึกถึงเจ้าตัวบึ้งที่เป็นแมงมุมใหญ่มีรูลึก
ที่มันจะคาบเนี่ยกระดาษออกมาแบบเนี้ยอืม
เอาใครแฟนมันแท้ไทยรัฐทีวีน่าจะได้ดูข่าวแบบนี้บ่อย
น่าจะพอนึกออกว่าเราพูดถึงอะไรนะครับ
ก็เจ้าโทนเนี่ยมันฮอตอยู่แล้ว
คือบางคนบนบานกับเจ้าโทนแล้วยังไงไหม
บอกเจ้าโทนให้โชคเมื่อไหร่เดี๋ยวจะซื้ออาหารสำเร็จรูป
พร้อมกับปลาทูมาให้เป็นรางวัล
ทุกวันนี้ไอ้โทนเนี่ยอ้วนแล้วครับ
ตัวแน่นแล้วค่ะเนี่ยอาหารมาทุกวัน

เพราะว่ามีคนเอาอาหารแล้วก็ปลาทูมาจัดให้ชุดใหญ่เยอะแยะ

มีบ้างไหม เออเอาแบบอาหารแห้งแล้วกันเนอะ
หรือไม่ก็เป็นผักผลไม้ได้ไหม

หรือเอาลูกวิ่งมาให้โทนหน่อยโทนอยากวิ่ง
คุณชนะไปบนไหมเป็นแบบว่าเครื่องออกกำลังกาย
ค่ะ กินไป
ไอ้นี่ไงไอ้เครื่องออกกำลังกายแมวอะที่เป็นวงล้ออะ

เป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับใครที่จะไปหาเจ้าโทน
มันบอกว่าอาหารเยอะแหละพักบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ